อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ฮือหามากในโลกโซเชียล

คุณจะต้องเตรียมสินสอดทองมั่น
แต่สินสอดที่ว่าเนี่ยเจ้าบ่าวคนนี้
เขาไม่ได้หอบเงินไปเป็นล้านล้านนะคะ
แต่สินสอดที่ว่าเนี่ยเป็นหลักล้านจริง

ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
นี่เลยมาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่า
คุณนันทพรปักษากนกนะคะ
เธอเป็นเจ้าสาวป้ายแดงเลยนะคะ
เธอโพสต์ข้อความสุดปลื้มปริ่มของเธอ
หลังจากแต่งงานไปเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา

เป็นความทรงจำวันแต่งงานของเธอ
แล้วเธอก็บอกว่าขอบคุณทุกท่าน
ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเราทั้งคู่ด้วยนะคะ
ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วย

น้องอ้อมชอบสินสอดที่เป็นต้นไม้

พร้อมกับวงเล็บว่าเจ้าบ่าวในฝัน
ต้นไม้เหรอ ใช่คุณ
เราก็เลยไปตรวจสอบไงคะว่าสินสอดที่ว่าเป็นต้นไม้คืออะไร
มันก็คือข้างหลังคุณเห็นไหม นี่
เขียว นั่นแหละค่ะ นี่แหละ
ไม้ด่างที่เจ้าบ่าวเอามาให้เป็นสินสอด
นั่นก็คือ มอนสเตอร่าด่างมิ้น
โอ้โหมีมิ้นด้วยเหรอ ใช่
ลักษณะพิเศษของเขาก็คือความด่าง
ใบเขาเนี่ยจะเป็นด่างสีเขียวมิ้น
เห็นไหมเห็นไหมจะไม่ได้เป็นด่างขาวนะ
มันจะเป็นด่างไม่เหลืองด้วยนะแต่จะเป็นเขียวมิ้นเขียวอ่อนอะ
ซึ่งปัจจุบันมีน้อยและหายากมาก
และเป็นที่ต้องการในตลาดนักสะสมระดับโลกเลย

คุณจำได้ไหมเราเคยอ่านข่าวที่มีคนมาซื้อไปในราคาหนึ่งล้านสี่

มีราคาเป็นล้านนั่นเองค่ะคุณ
ราคาจริงมีตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาทนะคะ
ซึ่งเราก็ไปสำรวจสอบถามมา
ก็คือเจ้าสาวเขามีความชื่นชอบในไม้ด่างเป็นพิเศษ
แล้วก็มักจะถ่ายรูปกับไม้ด่างพันหายากอะไรต่างอยู่เสมอ

ภายในงานบ่าวสาวเขาแจกของชำรวยเป็นไม้ด่าง
ให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วยมันเป็นแบบมิติใหม่แล้วกันของสินสอดในยุคนี้

ก็ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมบางคนบอกว่า
เอ้าทำไมไม่เอาต้นไม้ไปขายแล้วเอาเงินมาเป็นสินสอด
ไม่ใช่มันเป็นความชื่นชอบส่วนบุคคล
คุณนึกออกไหมบางสิ่งบางอย่าง
มันก็ไม่สามารถประเมินมูลค่าทางเงิน

อย่าไปมองว่าเฮ้ยเขาต้องอยากได้งงได้เงินอย่างเดียว
แต่คุณรู้ไหมว่ามันไม่ใช่แค่ว่าราคาแพง

มันเหมือนเป็นความพยายามไหมถ้าสมมุติดิฉันเป็นผู้หญิงคุณพี่เจ้าสาวอะ
เราก็จะรู้สึกว่าเจ้าบ่าวเป็นคนที่รู้ว่าเราชอบอะไร
คือได้ข่าวว่าเจ้าบ่าวเนี่ยเขาเป็นคนปลูกเองด้วยเนาะ
แล้วเขาก็พยายามแบบหามาให้
คือด้วยความชื่นชอบส่วนตัวมันก็เลยทำให้แบบ
ทั้งคู่แบบมีความสุขกับสิ่งนี้
เพราะความชอบของแต่ละคู่ไม่เหมือนกัน

ความรักต้นไม้เหมือนกันเขาบอกต้นไม้เหมือนความรัก

เพราะจริงสินสอดอย่างอื่นที่เขามอบให้ก็มี
คุณชนะเตรียมไปขอสาวตอนนี้เขาปลูกอยู่

ใช่คงจะมีหรอกคนที่อยากจะเอาถั่วงอกผมไปนะ

ค่ะเปย์อะไรเปย์นอนเหรอ
ไปนอนแกว่งไปแกว่งมาก็หลับสบายดี